พาไปที่จังหวัดนครปฐมค่ะมีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย

และผู้ที่ก่อเหตุก็คือสามีของเธอเองนะคะ

ปูดบวมหัวแตกเลือดไหลเต็มเลย
ก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาล
พอถึงมือกู้ภัยถึงมือหมอ
คนก่อเหตุที่เป็นสามีหนีหายไปเลย

มูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์นครปฐมไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่หน้าป้อมยามหมู่บ้านเอื้ออาทรสายเจ็ดหมู่สิบอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ
คนเจ็บชื่อว่านางสาวรัตนพรอายุยี่สิบหกปีอาการหนักนะคะหน้าเนี่ยปูดบวมหัวแตกมือมีแผลเลือดเต็มหน้าเลย
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะนายสุภกรบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งจากตำรวจที่ป้อมป้อมหอมเกร็ดอำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐม
ว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกายให้ตำรวจไปรับตัวหน่อย ถูกทำร้ายอยู่หน้าป้อมยามหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรสายเจ็ด
พอมาถึงก็รีบช่วยเลยค่ะ แผลเต็มตัวไปหมดเลย เลือดไหลเต็มหน้า ใบหน้าฟกช้ำ แขนบวมมือบวมหน้าบวม ตัวคน
เจ็บให้ข้อมูลกับกู้ภัยว่าอยู่ที่ชั้นสี่ในตึกเอื้ออาทรทะเลาะกับสามี สามีเป็นทหาร
แต่สุดท้ายทนไม่ไหวแอบหนีลงมาจากตึก
เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากรอปภ.
คนเจ็บถึงมือคุณหมอแล้วนะคะ
คาดว่าอาการน่าจะดีขึ้นตามลำดับ
บาดเจ็บนะบาดเจ็บ เขาก็โดนทำร้ายมาเขาบอกโดนทำร้ายมันยังไงบ้างฮะเขาเล่าให้ฟัง
ก็ทะเลาะกันอะไรสักอย่างเนี่ย

แต่ เพิ่งมาถูกทำร้ายตอน วันที่เกิดเหตุอะ

เขาบอกว่าเคยโดนทำร้ายมาก่อนแต่ไม่หนักขนาดนี้
ทนตั้งสองวันจนอาการไม่ไหวสาหัสหนักแล้วนะคะ

ทีนี้ก็ไปตรวจสอบกันที่ป้อมยามของหมู่บ้านนะคะ
ช่วงกลางวันจะไม่ได้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำงานอยู่
ก็คือจะมาเข้ากะช่วงกลางคืนเท่านั้นเอง ส่วนผู้ก่อเหตุก็อยู่ในตึกเอื้ออาทรด้านหลังเป็นตึกของทหารทั้งหมดเลยอะค่ะตรงเนี้ย
ผู้ก่อเหตุก็เหมือนกับครอบครัวเป็นทหารทั้งหมด

แล้วก็เรื่องนี้ยังไม่ได้มีใครแจ้งความ
เป็นท้องที่ของตำรวจสพสามพรานนะคะ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ลองดูให้หน่อยก็แล้วกันค่ะ